เหตุกระชากสร้อยมาอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เป็นนุ่มสระบุรีที่ตกงาน

อยากได้เงินทำยังไงไปกู้นอกระบบ

มันโหดไงก็เลยต้องพยายามหาเงินมาคืน
สุดท้ายตัดสินใจก่อเหตุด้วยการไปกระชากสร้อยสาวลาวค่ะ
แต่ก็ไม่รอดนะคะถูกชาวบ้านตามจับตัวได้
และแน่นอนโดนรุมประชาธรรมด้วย
นายยศน้อยประเสริฐวัยสามสิบสามปีค่ะ

หลังจากถูกชาวบ้านรุมประชาธรรมในตลาดปากน้ำจนบาดเจ็บ
คือโดนไปซะฟันหน้าหักหนึ่งซี่นะคะ
เพราะว่านายศคนนี้เนี่ยไปวิ่งราวทรัพย์สาวชาวลาว
สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงมาเส้นหนึ่งค่ะ
นายกก็สารภาพแต่โดยดีนะคะบอกว่า
เคยทำครั้งแรกเป็นการก่อเหตุด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
รวมถึงตัวเองไปกู้เงินนอกระบบมาอีกจำนวนนึงด้วย
แล้วก็โดนไล่ทวงไล่เก็บดอกเบี้ยทุกวัน
ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือเงินแค่ยี่สิบบาทค่ะ

เคยทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแต่ว่าถูกเลิกจ้าง
ตอนนี้ตกงานมานานกว่าสองเดือนแล้วค่ะ
ที่ออกมาเขา retire คนออกครับ อ๋อ นี่ตอนนี้ออกจากงานแล้วใช่ไหม ใช่ครับ ออกสองเดือนแล้วครับผมก็ขายของกินขาย ใช่ครับ มี เขาเขาให้ออก เขาลดพนักงานเหรอ
ส่วนผู้เสียหายนะคะ นางทองสมุทรชาวลาวเนี่ยก็ขอบคุณพลเมืองดีทุกคนเลยนะที่ช่วยกันตามจับคนร้าย จนทำให้เธอได้สร้อยคอคืนมา
เธอก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอทำงานขายผักอยู่ในตลาดปากน้ำ
พอเลิกงานก็กลับบ้านเหมือนปกตินี่แหละค่ะ

กระชากสร้อยคอขาดติดมือไปเลย
เสร็จแล้วก็มีคนข้างหน้าอีกหลายๆคนเขาช่วยจับ ไล่จับ

คะ ใจไหม

ตรงข้างธนาคารกรุงเทพ

ซึ่งโทษก็คือระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี
แล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทค่ะ